ว่าทีนี้อีกมุมนึงเนี่ยท่านผู้ชมครับวันนี้มีคนไปเห็น ภาพ
ในไอจีของนางเอกสาวชื่อดังแต้วนัทพร นี่ฮะ ค่ะ
จัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับคุณแม่ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีญาติญาติมาเยอะเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าโอ้โห
ทั้งคุณแต้วหรือว่าแฟนนุ่มที่มาด้วยเนี่ยรวมแล้วสิบเจ็ดคน
ไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเลยนะครับ พอลงรูปไปในโซเชียล
คนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบอกว่าโอ้โหนี่
แต้วจัดปาร์ตี้แบบนี้เลยเหรอนะแม้ว่าจะเป็นเจ้าแม่นาคี
รอดพ้นโควิดมาหลายช่วงค่ะตรวจมากี่ครั้งก็รอดเนี่ย
แต่ว่านี่ฮะ ครั้งนี้เนี่ยมันจะหมิ่นเหม่ไหมมันจะเสี่ยงไหม ต่อการติดนะครับ แล้วก็ บอกว่าเอ๊ะรัฐสองมาตรฐานหรือเปล่าจับแต่เจ้าของร้านกินข้าว
ในร้านตัวเองนี่ยังเคยถูกจับแต่แบบเนี้ย ทำไมไม่เตือนนะ
เนี่ยทำไมโดนกันหนักจังทำไมเคสแบบนี้
ไม่เห็นมีใครไปทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย ค่ะมีคนไปแสดงความ
คิดเห็นไปถามว่าเอ๊ะหรือว่าฉีดวัคซีนกันแล้วเหรอ
หรืออย่างไรแต่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องป้องกันอยู่เรื่องของ
ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมอะไรแบบนี้
นะคะแล้วบอกในงานวันเกิดมีแต่ผู้สูงอายุใช่ไหมฮะอ่า
ขนาดนั่งอยู่ในรถยังให้ใส่แมสนั่งสองคนยังต้อง
ใส่แมส แต่นี่งานนี้ทำไมไม่เห็นมีใครใส่เลยนี่ครับ ค่ะ
คือเราก็ถามไปยัง แต้วนัทพรนะครับเธอยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรในตอนนี้นะครับ
ยังไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะแต่ว่าเธอก็ยังไม่ได้มาตอบคอมเมนต์อะไรนะครับ
เราถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของแต้วบอกมาแค่สั้นว่าตอนนี้น้องแต้ว
ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ ครับ อืมค่ะ ทีนี้ค่ะคุณพลอยเชอร์มานค่ะ
คุณพลอยเชอร์มานติดโควิดสิบเก้าก่อนหน้านี้ก็โดนดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการไปเที่ยวที่เกาะสมุยเกาะพังงาน
แล้วก็ไม่ได้กักตัวสิบสี่วันไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยจนในอำเภอก็แจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดคุณพลอยได้โพสต์ภาพฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะเป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดนะคะ
ลงในไอจีสตอรี่นะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่าเดี๋ยวก็หายขอบคุณที่ห่วงนะคะ
นี่ค่ะภาพนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยสอบถามอาการของคุณพลอยคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณพลอยอะค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าภาพเอ็กซาเรย์ปอดที่พลอยโพสต์
ก็คือเป็นภาพเอ็กซาเรย์ที่จะแสดงให้เห็นว่าปอดคุณพลอยยังปกติอยู่
เชื้อไม่ได้ลงปอดนะคะเธอแค่ต้องการอยากจะอัปเดตให้แฟนเห็นว่าเธอยังแข็งแรงดี
อาการทุกอย่างยังปกติไม่มีไข้ไม่ไอและกำลังใจดีมากนะคะ
ก็มีเพื่อนมาเยี่ยมบางทีมาเยี่ยมอยู่ข้างล่างอะตึกข้างล่างคุณพลอยก็ถ่ายภาพจากข้างบนแบบนี้ค่ะ
ก็มีกำลังใจแล้วก็คาดว่าจะได้ออกจากฮอสพิเทลเร็วนี้
ส่วนเรื่องคดีความก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะคะ ครับ
คุณป้องนวัดพระเอกชื่อดังนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ได้โพสต์ผลตรวจโควิด
บอกตอนนี้ปลอดภัยหายห่วงเพราะผลล่าสุดคือไม่พบเชื้อแล้วนะฮะหลายคนก็เอ๊ะยังไงนะ
คือต้องเล่าย้อนไปหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับหลายท่านก็สงสัยเอ๊ะทำไมต้องตรวจอีกนะฮะ
ก็เพราะว่าคุณป้องเนี่ยอย่างที่เราทราบติดโควิดสิบเก้าหายออกจากโรงพยาบาล
แต่ต้องกลับมากักตัวที่บ้านต่อนะฮะตามขั้นตอนนะฮะแม้จะหายแล้วออกจากโรงพยาบาล
ก็มากักตัวที่บ้านตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายน คุณป้องนวัดบอกว่าอย่างนี้
พอกักตัวอยู่ที่บ้านจนถึงแปดพฤษภาคมก็ต้องไปตรวจโควิด
ปรากฏว่ามันยังเจอผลเป็นบวกอยู่ ก็คือยังมีลักษณะมีเชื้ออยู่
ซึ่งคุณหมอบอกว่ามันมาจากซากเชื้อ ก็เลยต้องไปกักตัวต่ออีกเจ็ดวัน
หลังจากนั้นก็ไปตรวจอีกครั้ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งผลออกมาคือเป็นลบแล้วไม่พบเชื้ออะไรทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ปลอดภัยหายห่วงแล้ว
นับรวมที่คุณป้องนวัดต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็คือสิบแปดวันนะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดป้องนวัดฝากคลิปมาถึงแฟนข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ป้องณวัฒน์เองนะครับสวัสดีแฟนๆไทยรัฐทีวีนะครับสวัสดีแจ็คกะรีนด้วยนะฮะสวัสดีทุกคนเลยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับกับทุกความ
แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะฮะและขอแสดงความเสียใจกับบุคคลที่ต้องสูญเสียไปจากโรคนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะอัปเดตอาต้อยเศรษฐาศิระฉายากันหน่อยค่ะ
อาการหายเป็นปกติแล้วหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน สอง สัปดาห์นะคะ
อาต้อยหน้าตาสดชื่นขึ้นมากค่ะครอบครัวก็กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันตามปกติ
คุณอีฟลูกสาวก็โพสต์ภาพนะคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ในบ้านทานข้าวด้วยกัน
ต้อยบอกว่าตอนนี้อาการเกือบเป็นปกติเลยไม่มีไข้ไม่ไอก็พยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรง
ออกกำลังกายเลือกกินอาหารทำตามคำแนะนำของคุณหมอทุกอย่างนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็อาต้อยก็ส่งคลิปมาฝากถึงแฟนไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ
กลัวจะอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์กับเรานะครับ ก็ต้องไปไปฉีด
นะครับเพื่อลด ความลำบากยากเย็นของ คุณหมอ นี่นะคะอาต้อยก็ฝากถึงเรื่องของการฉีดวัคซีน
ต้านโควิดสิบเก้าด้วยนะคะส่วนลูกสาวค่ะคุณอีฟพุทธิดานะคะ
ก็มีการโพสต์เอาไว้คุณผู้ชมได้เห็นไหมคะที่เธอโพสต์บอกว่า
ต้องปิดร้านบ้านครบรถเพราะว่าสู้รายจ่ายต่อเดือนไม่ไหวจริง
ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้ตอนนี้กลับไปทำเดลิเวอรี่เหมือนเดิม
ในชื่อหอยทอดอรัญญานะคะก็จะมีการเริ่มรับออเดอร์
แต่ก่อนที่จะรับออเดอร์ของลูกค้าทั่วไปส่งอาหารให้กับแพทย์และพยาบาลก่อน
ที่โรงพยาบาลราชธรรมนะคะเมนูยอดนิยมก็คือผัดไทยกุ้งสดและข้าวขาหมู
คุณอีฟก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราด้วยเรื่องของการปิดร้านนะคะลองฟังดูค่ะ
ตอนนี้เราก็สู้กับวิกฤตโควิดกันไม่ไหวนะคะก็เลยต้อง ยอมตัดใจปิดร้านไปก่อน
เลยมีการจำลองนะคะสถานการณ์เหมือนกับว่าเราไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศการกินสุกี้ง่ายๆเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าเราบังคับให้ทุกคนแต่งตัวเหมือนออกไปข้างนอกนะคะ
เพราะว่าซึ่งทุกคนก็ happy ดี คุณพ่อก็เจริญอาหารดีนะคะ กินเยอะ เรียกว่าอิ่มตั้งแต่มื้อเย็นเมื่อวานจนมาถึงเช้าวันนี้เลยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะ คือบางท่านถาม
ผมว่าโอ้โหเบื่อไหมเนี่ย บอกว่าเป็นกำลังใจให้กันบ่อยเหลือเกินผมไม่เบื่อนะฮะ คือในภาวะแบบนี้จะมีอะไรดีไปกว่าการช่วยเหลือกันและเป็นกำลังใจให้กัน นะ สู้ไปด้วยกันนะครับ อืมใช่เรื่องนี้สำคัญมากๆค่ะต้อง ให้กำลังใจกันทุกคนจริงๆ ค่ะ